แฉคลิปลับยัดห้าร้อยแลกสอบผ่านใบขับขี่ อุ้ย
ใบขับขี่นี้ท่านได้อย่างไรมา
คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอัดคลิป
ที่ขนส่งแห่งหนึ่งที่สกลนครนะครับ

แล้วไม่ต้องสอบปฏิบัติขึ้นไปเลย

ดูฮะ น้องขึ้นไปข้างบนเด้อ บอกว่าสอบขับรถเสร็จแล้ว ของเจ้าเหลือข้อเขียนรถสาธารณะ

ธรรมเนียมปกติหรือเปล่า
ลองฟังดูลองฟังดูในดำแอบถ่ายขณะ
ไปสอบใบอนุญาตขับขี่ประเภทสอง

จะขับรถบรรทุกรถดำรถกระบะรถอะไรได้เนี่ยนะ
นี่คือสำนักงานขนส่งแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนคร
มีเจ้าหน้าที่ขนส่งผู้หญิงยืนถือเอกสารอยู่
เขาก็เลยยื่นเงินให้ห้าร้อยบาท
จากนั้นฝ่ายหญิงก็หยิบชุดเอกสารการขออนุญาตของเขาขึ้นมา
แล้วก็บอกขึ้นไปชั้นสองเลยไปบอกเจ้าหน้าที่
บอกว่าสอบขับรถเสร็จแล้ว
ซึ่งในดำเล่าบอกว่าจริงแล้วเขาทดสอบขับรถไม่ผ่านครับ
จึงขอเจ้าหน้าที่ทดสอบใหม่
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมและทำท่าบกมือบกไม้
เขาก็เลยเชื่อว่านั่นเป็นการส่งสัญญาเรียกเก็บเงินห้าร้อยบาท

เขาก็เลยยื่นเงินให้๕๐๐ใช่ไหมเอาไป๕๐๐

เขาผ่านการทดสอบจนได้เอกสาร
ขึ้นไปสอบต่อข้อเขียนเลยครับ

ก็เลยทักไลน์ส่วนตัวไปหาเจ้าหน้าที่คนนั้น
แล้วก็ส่งคลิปที่ถ่ายไว้ไปให้ดู
บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีก
เสื่อมเสียทั้งตัวเองและองค์กรนะ
แต่เขาถูกเจ้าหน้าที่ต่อว่ากลับมาครับจึง

เพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ขนส่งคนนี้
ส่วนตัวเขาเนี่ยแม้จะได้ใบอนุญาตขับขี่มาแล้วเนี่ย

คืนเงินเขาด้วยนะเอาลองฟังเขาดูหน่อยฮะ ครั้งแรกผมก็สอบเขาสอบถอยเข้าไม่ผ่าน ก็เลย ขอร้องเจ้าหน้าที่ขอทดสอบอีกอีกรอบหนึ่ง นะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมให้
ทำท่าแบบนี้ ให้ ทำท่าแบบนี้นะครับ คือโดยประสบการณ์ที่ได้ยินได้ฟังมานานเนี่ย ที่เราเล่ากันมาเนี่ย

แล้วก็หยิบเงินมาห้าร้อย นะ

ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้

ถูกกล่าวหาขึ้นมาขนส่ง

มาบอกกับนักข่าวไทยรัฐเลยเรียกหานักข่าวไทยรัฐในสกลนครน่ะ

เรื่องของการให้สินบนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ